ก็คือว่าอะก็คือไม่ไม่รู้จะ พูดอะไรกับ กับเขาแล้วอะ อะงั้นเรานั่งเลยดีกว่า
ก็คือนะตอนนี้คือแพทย์แค่ไม่รู้จะพูดอะไรกับเขาแล้ว
เพราะสุดท้ายแล้วคนที่ได้รับผลกระทบไม่ใช่แพทย์กับไม่ใช่แพทย์กับเขา

คือทำไมแพทย์ถึงไม่เลือกที่จะโพสต์อะไรแบบนี้

ซึ่งแพทย์เห็นในจุดนั้นเพราะแพทย์เลี้ยงลูกแพทย์มา

แล้วเพื่อนทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่า
เขาไม่เห็นไม่เป็นไร
แต่สิ่งที่เราทำคือเราต้องเห็น
ไม่รู้ว่าโพสต์นี้ถึงแม้วันนี้เขาจะลบไป
แต่มันถูกแชร์ออกไปอยู่ในเพจต่างมากมาย

แค่นี้เลยที่แพทย์ทำได้

หรือได้มีการแชร์ออกไปมันก็ยังเป็นข้อความที่
ไม่ได้ส่งผลอะไรกับชีวิตเขา
ข้อความก็คือเหมือนเธอเนี่ยได้เห็น ตัวตนของใช่ ค่ะแม่
ได้เห็นอีกคือจริง ได้อย่างชัดเจน
ทำให้แพทย์ย้อนกลับไปวันนั้น
ว่าเราตัดสินใจได้ถูกต้องที่สุดแล้ว

จากการที่เขาโพสต์โพสต์มาแล้วแพทย์กลับมานั่งดู
ในสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
แล้ววันนี้มันยิ่งตอกย้ำว่าแพทย์ทำทำถูกมาก
รวมถึงการ ที่แพทย์อ่านคอมเมนต์ หลายๆคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณ อืม
แล้วแพทย์ก็รู้สึกได้ว่า อย่างบางคอมเมนต์อย่างเงี้ย ค่ะ
รู้เลยว่าคนคนนี้เขาเขาไม่ได้เข้าใจ
แล้วเขาก็ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับชีวิตของแพทย์ ของแพทย์นะคะ
หรือแม้แต่เพื่อนแพทย์ที่เขาเข้าไปคอมเมนต์

แต่เขาไม่ได้ว่าเขาเข้าข้างเขาแค่อยู่ข้าง
วันที่แพทย์ไม่มีเขา
ซึ่งแพทย์เลยมองว่าอย่างเพื่อนแพทย์อย่างเงี้ย

คือมันเลยยิ่งทำให้แพทย์เห็นว่า
จุดประสงค์ของเขาคืออะไร

แพทย์เป็นคนเรียนเชิญเข้ามาทุกครั้ง
สอบถามเพิ่มเติมได้ไหมคะ อืม
อย่างเช่นก่อนที่เขาจะโพสต์

เราไม่เคยคุยกันเลย

นานมากแล้วค่ะเราคุยกันแต่เรื่องลูก

ที่จะมาตีกันผ่านหน้าเฟซแล้วเรา
พ่อแม่วัยรุ่น เราไม่ ทำอย่างนั้น สิ อืม ซึ่งก่อนหน้า ซึ่งก่อนหน้า นี้ที่พี่เขาเนี่ยจะแบบไม่พอใจหรือรู้สึกจะพูดอะไรเนี่ยคือไม่เคยพูดกับเราผ่านโทรศัพท์

คือสื่อสารกันด้วยหน้าจอนี้ตลอด

จะเกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวผมจะโพสต์แบบนี้

เขาเคยคุยแล้วเขาบอกกำลังจะถามว่าเธอไม่คุยหรือเปล่า คุย
แพทย์คุยอยู่แล้วเพื่อลูกแพทย์ทำได้หมด

แต่ว่าคืออย่างที่เห็นอะ

มันมีทั้งคนเข้าใจและคนที่พยายามจะเข้าใจ

แต่แพทย์ไม่ไม่ถือ โทษโกรธ เขา ไม่เป็นไร เนาะ อืม อืม ค่ะ
เพราะถ้าเราไม่เปิดช่องให้เขาเข้ามาคอมเมนต์

แต่พอเราเปิดช่องให้เขาเข้ามาคอมเมนต

ไม่ใช่ว่ายิ่งรับไม่ได้ยิ่งทำมันลงไปอีก
มันไม่มีอะไรดีขึ้น

ส่วนความรู้สึกของแพทย์วันนี้

มันคือศูนย์เลยตั้งแต่เมื่อวานเนี้ย

คือแพทย์ไม่เคยคิดจะ
เขาไม่น่าทำร้ายแพทย์กับลูกแบบนี้

อืม

ได้เห็นอะไรชัดขึ้น

ไม่ได้มีความจริงอะไรแบบนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์

แต่ที่แพทย์เลือกที่จะไม่พูด
เพราะแพทย์ยังยังอยาก

อันนี้แพทย์ก็จะได้เห็นอีกด้านหนึ่ง
ในขณะที่เรามีสถานการณ์อะไรที่มันอ่อนไหวแบบนี้
กำลังใจที่ปกติเราอาจจะไม่ได้เห็นเยอะขนาดนี้

ตลอดเลย ในใจ

อยากจะเล่าให้โลกรู้เลยว่าผู้หญิง
คนนี้เจออะไรมาบ้าง อืม

ลูกแล้วแบบแม่ทำไม่ได้ แม่ อืม

ทำไม่ได้ จำวันที่แพทย์

กลัวลูกไปโรงเรียนแล้วเพื่อนล้อ นั่นแหละนั่นคือแพท คือแพทแค่อยากจะ
ให้ลูกให้ลูกมีความสุข เพราะความที่เราเป็นแม่นึกถึงลูกก่อนคนอื่นแหละ ที่สุด
คือณปภาต่อมวูวูเนี่ยกลัวใจณปภามากต่อมแต่ว่าพอเหตุการณ์อย่างเงี้ยความเป็นแม่
ทำให้แพทย์เป็นอีกแบบหนึ่งที่เราภูมิใจ เออ ขอบคุณเพื่อนๆแบบ ขอบคุณทุกคนเลย
ขอบคุณเจนขอบคุณบูมขอบคุณตอมขอบคุณฟางขอบคุณน้องนับขอบคุณครอบครัวที่แบบ
ตั้งแต่วันที่แพทท้อง จนวันนี้เลสสามขวบ เขายังอยู่เสมอ เนี่ยคือของจริง อืม อืม อืม ค่ะ
ขอบคุณทุกคนขอบคุณ พี่ๆที่เข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจทุกคน
จริงจะบอกว่ามีหลายคนที่ที่เจอกับเหตุการณ์แบบนี้แล้วเอาไม่อยู่
มันยากจะโงหัวขึ้นมามันยากมากมันยากมาก
บอกว่าสุดท้ายแล้วแค่อย่าหวั่นไหว ไปกับอะไรก็ตามเราไม่ได้พูดถึงใครอะไรยังไงกับ ค่ะ
อย่าหวั่นไหวกับสถานการณ์ใดๆต้องมองว่าจุดมุ่งหมายในเป้าหมายชีวิตเราคืออะไร
ตอนนี้ของแพทย์ก็คือครอบครัวและโดยเฉพาะน้องเพราะฉะนั้นก็เนี่ยอะไรก็ไม่รู้แหละอยู่ข้างอะ
ถ้ามองลาย ทางแพทย์บอกเลย ว่าบาดเจ็บเลย ให้มอง เป้าหมาย
แต่เป้าหมายคือคุณเขานั่นแหละ
ก็เรื่องแพทย์ก็สอนเหมือนกันนะ
ก็ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเจออย่างนี้
ขอเป้าหมายชัด ใช่ ผู้หญิง หลังจากนี้ไป
ถ้าเกิดเขาโทรมาเพื่ออยากจะขอเคลียร์ยังได้อยู่ไหมคะ
ถ้าเอาความจริงไหมคะ ไม่ต้องแบบโกหกกันเนาะ

คือแพทย์ไม่อยากเห็นอะไรแล้ว

จะต้องโทรมาก่อนก่อนที่จะ
จัดการกับลงอะไรพวกนี้ มันต้อง คุยกันเองก่อนเพราะเป็นเรื่องในครอบครัว อืม ใช่ ใช่ใช่เนาะ อืม